ที่ขอแถลงยอดบริจาคล่าสุดนะคะ
น้ำใจของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยมียอดบริจาคพุ่งสูงถึงกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
แถลงปิดบัญชีไปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ได้มีการเบิกเงินออกจากบัญชีจำนวนสิบเอ็ดครั้ง
รวมจำนวนเงินทั้งสิ้น แปดสิบสอง ล้านบาทนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับว่าการช่วยเหลือเนี่ยล่าช้าไปบ้าง
เพราะว่าจำเป็นต้องตรวจสอบเอกสารของชาวบ้านอย่างละเอียดและรอบครอบรัดกลุ่มมากที่สุด
คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาดราม่าเยอะแยะมากมายว่า
เงินเนี่ยมันไม่ไปถึงชาวบ้านใช่นะโดยหลังจากที่จ่ายเงินช่วยเหลือเสร็จแล้วเนี่ย
จะทำการฟื้นฟูหลังน้ำลด
ซึ่งจะกลับมาฟื้นฟูที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรก
โดยมีโรงเรียนและวัดที่มาแจ้งความจำนงให้ช่วยฟื้นฟูแล้วกว่าร้อยแห่งนะคะคุณผู้ชม
ส่วนปัญหาสุขภาพของพี่บินที่ตะลุยช่วยน้ำท่วมจนล้นป่วยตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ